วันนี้ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ค่ะย่านรังสิตธัญบุรีนั่นเองนะคะ
วันนี้จะพามาตามหาร้านอาหารสูตรเด็ดกับร้านที่มีชื่อว่าครัวเตือนควร
เขาเป็นร้านอาหารเหนือนะคุณผู้ชมมีเมนูให้เลือกมากกว่า แปดสิบ เมนู
ยอดขายเนี่ยวันละ สามหมื่น บาทนะคะและที่สำคัญ สี่ ปีเท่านั้นขายดีจนล้างหนี้ได้เกลี้ยงเลย
ทำไมถึงขายดิบขายดีและเป็นเศรษฐีป้ายแดงตามใบตองไปหาคำตอบกันค่ะ
ครัวเปื่อนควรร้านอาหารเหนือย่านรังสิตคลองสี่ธัญบุรี
เปิดมานานกว่าเก้าปีเป็นร้านอาหารเหนือเต้นแต่จากจังหวัดพยาวเจ้า
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่ควรคนนี้นี่แหละครับที่เรียนรู้การทำอาหารจากคุณแม่
คุณแม่นะคะสวัสดีเจ้า
นี่ หนูขออนุญาตถามนิดนึงนะหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกัน
ชื่อร้านก็คือครัวเปื่อนควร
แปลว่าอะไรแล้วคนภาคกลางจะต้องออกเสียงยังไงดีคะ
การแชทไลน์ส่งไลน์คุยเพื่อนก็ครัวเปื้อนควร

เปื่อนที่เราเห็นเนี่ยคือคำว่าเพื่อน

แปลว่าร้านนี้ต้องเป็นสูตรของทางเราเองถูกไหม

แล้วทำไมถึงสนใจจะมาเปิดเป็นร้านอาหารเหนือคะ

แล้วอย่างน้ำเงี้ยวที่เป็นแบบเมนูเด็ดอะเนาะ

และเขาว่ากันว่าร้านนี้ยอดขายเนี่ย

เคยขายได้เยอะเกินสามหมื่นไหม

หกหมื่นครับ

งั้นเดี๋ยววันนี้ใบตองขออนุญาตบุกไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำน้ำเงี้ยวนะคะ

ได้เวลาตามน้องใบตองบุกเข้าครัว
ไปดูเคล็ดลับการทำเมนูเด็ดขนมจีนน้ำเงี้ยวกันแล้วล่ะครับ
โดยปกติที่ร้านจะทำน้ำพริกเอง
เริ่มจากนำตะไคร้สดตามด้วยคา
หอมแดงกระเทียมรากผักชี

วัตถุดิบหลักสองตัวนี้นั่นก็คือ

ซึ่งเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นจากทางภาคเหนือนั่นเองล่ะครับ
โดยที่ร้านจะนำไปจี่ไฟกับเตาถ่าน
เพื่อให้ถั่วเน่าเนี่ยมีความหอม
และตัวกะปิมีกลิ่นหอมมากขึ้น
จากนั้นนำไปตำให้ละเอียด
และนำมาผสมกับเครื่องสมุนไพรไทย

เราก็จะได้พริกน้ำเงี้ยวแบบนี้แล้วล่ะครับ
แต่ว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อ

และพี่นาภรรยาสุดที่รักของพี่ควร
สอนการทำน้ำเงี้ยวกันต่อเลยครับ
ก็คือทำยังไงก่อนคะขั้นแรก

ยังไม่ต้องใส่พริกแกงยังค่ะค่อยค่อยใช้ไฟอ่อน
แล้วก็เจียวไปเรื่อยกระเทียมจะได้ไม่ไหม้

แล้วใส่อะไรลงไปอีกมีพวกรากผักชีอะไร มีไอ้

ส่วนหนึ่งก็ตักลงไปในหม้อซุปเลยนะคะ
แต่ว่าเรายังต้องเหลือส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อไว้ผัดนะ ค่ะลงเลย

ว้ายกรีดด้วย

อ้าวสุดยอดสุดยอด
พอผัดเหลืองจนหอมแล้วใช่ไหมคะก็เตรียมหมูสับ

พอผัดจนหมูกับพริกแกงเข้ากันแล้วใช่ไหมคะก็เท

ปั๊บก็มาใส่ซีอิ๊วก่อน ซีอิ๊วลงไป ก็อันนี้หมดไหม เลยใส่ปั๊บหมดเลยนะ ปั๊บ ใส่ไปเลยหมด ค่ะ ซีอิ๊วลง ใส่หมดเลยค่ะ หมดเลยค่ะ เราก็ใส่เลือดไก่ ค่ะใส่ไปเลยเพราะ
มันจะได้ซึมเข้าน้ำ ลงไปนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะตุ้มๆอะ
แล้วเราต้องต้มไว้อีกนานไหมคะ รออีกประมาณสักสิบนาทีค่ะ
เสร็จไปแล้วกับเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเด็ดจากร้านครัวเปื่อนควร
แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งสูตรลับเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือน้ำพริกอ่อง
เมนูอาหารเหนือสูตรล้านนาแต๊จากจังหวัดพยาวเจ้า
ซึ่งวันนี้พี่ควรก็เข้าครัวเปิดสูตรลับให้กับรายการเศรษฐีป้ายแดงกันเลย
แต่จะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรบ้างนั้นตามพี่ควรไปกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกอันดับแรกนะครับเราปั่นพริกก่อนนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ
เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เราติดแก๊สเลยครับผม
พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับใส่กระเทียมกับหอมแดงเจียวที่เราเตรียมไว้นะครับ
พอหอมแดงกระเทียมเจียวเริ่มหอมแล้วนะครับใส่พริกที่เราเตรียมไว้ครับ
ก็เอามาคั่วแล้วเคี่ยวให้เข้ากันครับผม พอพริกเริ่มหอมแล้วนะครับ
เติมหมูบดครับผมที่เตรียมไว้นะครับแล้วปรุงรสได้เลยครับ
อันดับแรกนะครับก็ใส่เกลือนะครับเกลือด้วยนะครับเกลือ
ผงปรุงรสนะครับ เติมน้ำซุปไปนะครับ
พอสุกแล้วได้ที่แล้ว มะเขือเทศครับอันดับสุดท้าย
จากนี้ก็รอให้มะเขือเทศสุกเป็นอันจบน้ำพริกอ่องครับผม
เรียกว่าสีสันน้ำพริกอ่องถ้วยนี้เนี่ยน่ากินมากเลยนะครับ
แต่รสชาติจะเป็นยังไงให้น้องใบตองไปชิมกันเลย
แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมชิมด้วย
ขอต้อนรับแขกรับเชิญอาสาพารวยอาหมูดีหลกครับ
มีเมนูอะไรบ้างพี่ควรแนะนำหน่อย อันนี้นะครับ
เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวครับเป็นตัวชูโรงร้านเลยนะครับ
แอบบอกอาหมูก่อนว่าเมื่อกี้หนูไปทำมาน้ำเงี้ยวอะ
ต้องทำเองด้วย ใช่ไม่อยากจะคุยถือตะหลิวยังไม่ไหวเลยหนู
อันนี้อะค่ะพี่ควร อันนี้ไก่นึ่งครับ
ไก่นึ่งสมุนไพรครับผมอันนี้เป็นน้ำพริกอ่อง น้ำพริก
อ่องส่วนอันนี้อันนี้น่า สนใจ นี่เป็นแกงผักหวานปลาย่างนะครับ
ก็คือทานกับข้าวเหนียว อะคุณอาเริ่มเลยเริ่มเลย สีสันน่ากินมากเดี๋ยวรสชาติ
มามาแกงผักหวานต้องโดน ไก่นึ่งขมิ้นเนื้อนุ่มเขาไม่เหนียว
มันมีตะไคร้มีสมุนไพร ลงตัวเป๊ะเลย
ครับผม ครับ นะครับ น้ำจิ้มก็เด็ดมากนะครับอร่อย
มามามา จะบอกว่าตัวผักหวานที่ร้านนี้อ่อนมากนะ
มันหอมปลาแห้ง มีความหอม ครับใช่ครับ.
เหมือนต้มโค้งทุกคนทุกคนนึกถึงต้มโค้งปลาย่าง ต้องกิน

ต้องไม่หวานไม่เค็มอะครับน้ำพริกอ่อง อืม

ขนมจีนน้ำเงี้ยวมาแล้ว
มาหนูตามหนูตามให้คุณอาล่วง
อืมกลมกล่อมอีกเข้มข้นเข้มข้น

เนื้อหมูก็เปื่อยกำลังพอดีเลย

โอ้โห ลำแต่แต่เลยล่ะเจ้า
เรียกว่าเป็นอาหารเหนือที่รสชาติเหนือแท้แถมบรรยากาศร้านก็ยังสวยงาม
แต่กว่าที่พี่ควรจะเปิดร้านแล้วประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้
ก็เรียกว่าฝ่าฟันสู้ชีวิตมาไม่น้อยเพราะอดีตเคยเป็นเด็กเกเร
และตกเป็นธาตุของการพนัน
จนมีหนี้ถึงหนึ่งล้านบาทเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
คือก่อนหน้านี้บอกเลยง่ายเป็นคนติดพนันมาก่อน
ใช่ครับตอนนั้นพนันอะไรคะฟุตบอลอ๋อพนันฟุตบอลนี่เริ่มตั้งแต่
ตอนไหนอะเล่าหน่อย ตอนเรียนปีสองครับพวกพวกเขาจะเป็นกลุ่มเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ก็จะมีแบบมันเงินมันหาง่ายไงฮะ เราแทงคู่ห้าร้อยเราก็ได้สี่ร้อยเราถือว่าได้ง่าย
ไม่ได้แบกได้หาม ค่ะ เรามันก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วจะทำงานไปทำไมแล้วเงินพนันบอลไปเที่ยวผับ เที่ยวอะไรตามภาษาผู้ชาย โอ้ อ่า
ได้ แล้วก็เที่ยวความสุขแต่พอเสียหาหามาไม่ได้เป็นความสุข
แต่ต่อมาก็ตั้งโต๊ะเอง ตั้งโต๊ะเองเลย ต้องได้เยอะกว่านี้ ผันตัวมาเป็นโต๊ะ ค่ะ
พอวันหนึ่งลูกค้าแทงมาเยอะๆตอนแรกเราก็ส่งโต๊ะใหญ่ก่อน
พอวันหนึ่งเราเกิดความโลภเฮ้ยไม่ได้เนี่ยมันมองตรงข้ามกับเราไม่ใช่หรอกนะ
เราเก็บอุ้มไว้หมดเลย เห็นเงินเยอะ เพราะว่ามันเห็นเงินเยอะ
อุ้มไปอุ้มมาก็หนักขึ้นหนักขึ้นติดลบหนึ่งล้าน
ก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายแสนนึง หนีไปปอยเปตครับ อืม
เข้าไปพร้อมกับเงินหนึ่งแสน แสนพอได้สามแสนไม่ยอมเลิก
เพราะเป้าเขาก็คือล้านหนึ่งจากสามแสนไม่ได้แล้วไม่เหลือสักบาท

จากแสนเป็นศูนย์ชีวิตศูนย์ตอนนั้นเครียดขนาดไหน

จะหาเงินที่ไหนดีคนคนข้างหลังจะไม่ต้องลำบาก
ก็เลยคิดว่าจะทำประกันสักเล่มนึงแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ย
แต่วันนั้น วันนั้นคุณพ่อโทรมา ไม่รู้จะทำยังไง
มาหลายรอบแล้วเราไม่รับสายวันนั้นเปิดใจคุยกับคุณพ่อ
ว่าทำไมไม่กลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าบอกความจริงกับเขาว่า
ผมมีปัญหาอยู่เป็นหนี้อะไรผมพูดมาเลยพ่อบอกให้พูดมาเลย
กว่าจะโตมามันยากนะโตมาถึงตรงนี้แล้ว
มีปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอขอให้กลับมาแล้วมาตั้ง ตั้งตั้งใจใหม่
มาคิดใหม่ทำใหม่เดี๋ยวปัญหามันต้องมันต้องหาทางออกได้เอง
แล้วคุณพ่อทำยังไงก็ต้องมีทรัพย์สิน
แล้วก็หันหลังให้การพนัน จุดเปลี่ยนครับผม นี่เป็นจุดเปลี่ยน
คิดใหม่ทำใหม่ก็พอหลังจากกลับมาแล้วคุยปรึกษาคุณพ่อคุณแม่
ช่วงนั้นก็มีครอบครัวมีลูก ประมาณอีกสองคน ค่ะ ค่ะ ครับ
จากนั้นก็ก็ต้องทำงานแหละครับช่วงนั้นเพื่อนทำงานอยู่
เขาวิ่งเก็บเก็บเงินผ่อนของนะฮะของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ก็เลยชวนเราไปทำด้วย เขาถามว่าเขาเดือนเท่าไหร่เราสามหมื่นกว่าบาท ค่ะ
เอ้าไปดิอยากทำ ก็มีเงินอยู่พันหนึ่ง อ่า ค่ะ
ไปดาวน์มอไซคันหนึ่งแต่ปัญหาของผมอะมันไม่ เก็บอะดิ คือ
ไปเก็บกับคนหมู่บ้านแบบจ่ายง่ายก็ง่ายไม่ง่ายก็มีสลงสลัมมีหมดเลย
มีคนที่เขาไม่ได้จ่ายด้วย เราทำไง ไม่จ่ายหนีชิ่งเบี้ยว
ก็เป็นกู้ตังค์เข้ามาเพื่อไปจ่ายให้เขาก่อน วันหยุดเราค่อยไปเก็บ ฮะ
เก็บกับคนนี้คนที่เขาผ่อนเนี่ย เป็นหนี้ไปเท่าไหร่ตอน
หนี้ก็สามแสนได้ แล้วเราใช้ชีวิตยังไงช่วงนั้น โอ้โหอันนี้ก็ลำบากมาอีกรอบนะครับ
นี่ช็อตที่สอง ลูกก็ต้องค่าใช้จ่ายก็ต้องเยอะนะ ฮะ แล้วเราไม่สามารถซื้อนม อะ ค่ะ อืม
ซื้อแพมเพิร์สอะไรโปโกะอะไรไปให้ลูกได้เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
วันหนึ่งเขาไปเข้าไปร้านหนังสือเขาไปหาอ่านหนังสือสักเล่มนึง
พออ่านไปอ่านมามันแบบหนังสือเขาแนะนำแบบว่าปัจจัยสี่เนี่ย
เราขายอะไรได้บ้าง อ่าก็อาหารอย่างเดียวแหละที่เราถนัด อืม
แล้วอาหารอะไรล่ะ ข้าวหมูกรอบหมูแดงก็ไม่น่าใช่ ทำไม่เป็น
เราเป็นคนเหนือทำไมไม่ขายอาหารเหนือล่ะ ก็ เลยปรึกษาคุณแม่อืม
แม่บอกว่าแม่ทำให้ลูกอร่อยแต่คนอื่นไม่อร่อยกับลูกหรอก
แต่ผมก็อยากขายฝีมือของแม่ได้ไหม เพราะเราคิดว่าอร่อยแน่นอน
จากการที่เราเคยไปชิมร้านอื่นแล้วว่าแม่เราเนี่ยอร่อย ว่าบ้านเราคือแม่เราแหละ
ทำอร่อยจริง เพราะฉะนั้นเราอยากให้แม่เนี่ยขายเอาคนอื่นมาได้ทานด้วย อ่า
แม่ก็ยอมตัดสินใจสอนให้ตอนนั้นเนี่ยทำการบ้านอยู่แปดเดือน โอ้โห
เอาพริกแกงมาทำก่อนทำนู่นนี่นั่นทุกอย่าง แล้วฝึกทำเองด้วย ลอง
ทำเป็นมาก่อนไหม ไม่เป็น พริกแกงไม่มีอะไร
ผมก็ต้องจับมาชั่งแล้วเขียนโน้ตไว้ทุกอย่าง จดสูตรทุกอย่าง สูตร อืม
เก็บไว้ก็แฝดแดงปั๊บก็มีที่เช่าที่เรามาเซ้งตรงเนี้ยเซ้ง
เท่าไหร่คะ วันแรกๆที่เปิดเป็นยังไง ตอนนั้นเซ้งอยู่แสนหนึ่ง
ก็คือว่าวันแรกเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าติดตั้งป้ายก่อน

เราติดป้ายล่วงหน้าไหม เป็นเดือน

และสุดท้ายมันมีจุดเปลี่ยนที่มันทำให้ขายดียิ่งขึ้นก็คือตอนไหน
ปีแรกเราเริ่มลงลงตัวก็เริ่มมีเงินมาใช้หนี้บางส่วนได้บ้าง
มาสองปีใช้หนี้ล้างหนี้ตัวเองสามแสนก้อนนั้นไปแล้ว

เริ่มทยอยไปถ่ายคืน
โชคดีตอนที่พ่อขายไม่ได้ขายคน อื่นขายญาติพี่น้องอะไรเงี้ย ค่ะ
ทยอยใช้หนี้ที่พ่อไปจำนอง ที่ขายที่ตอนที่เราติดบอล หนึ่ง ล้าน ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อืม
ที่ต่างๆเนี่ยไปซื้อคืน
เพราะว่าพ่อไปขายกับคนรู้จัก
พ่อคือส่วนหนึ่ง ใช่ครับ ที่ทำให้เรามีวันนี้ ใช่
มีร้านปลดหนี้ใช้หนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคืนให้พ่อได้หมด
แต่สุดท้ายเราก็มาทราบทีหลังว่าคุณพ่อเนี่ยป่วย
ใช่ครับมารู้จากคุณแม่ว่าเป็นมะเร็ง
ชีวิตเหมือนจะไปได้ดีแต่พี่ควรก็มาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เมื่อคุณพ่อป่วยหนักตรวจเจอมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งหมอก็บอกได้ว่าคุณพ่ออาจมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่สามเดือน
ทำให้ความสุขของพี่ควรเริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง
พ่อรู้ตัวเองไหม พ่อก็ไม่รู้จนกระทั่งไป ตรวจเจอยังไม่รู้ครับ ครับ มันคล้ายๆแบบแกแข็งแรงแล้วแกทำงานทุกวัน จนคุณแม่พาไปตรวจเจอแต่ไม่ได้บอกคุณพ่อ แม่ก็เลยไปรับคุณพ่อผมก็ไปรับคุณพ่อคุณแม่มามาจากพะเยา แล้วก็เข้ามาจากที่กรุงเทพเราไปหาคุณหมอเหมือนหมอนะ อ่า
ครั้งหนึ่งก็ไปครั้งหนึ่งก็พาคุณพ่อไปก็ต้องตั้งแต่เดินได้ยันนั่งรถเข็นคุณพ่อถามตรงๆแล้วว่าตกลงพ่อเป็นอะไร เป็นมะเร็งไปสามไปสี่แล้วอยู่ได้ ไม่เกินสามเดือนคุณพ่อก็รู้ว่าเขาตัวเองอยู่ไม่ได้ไม่นานแล้ว อืม

ให้เอาศพพ่อไปไว้ต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะ
อะไรอย่างเงี้ยวางแผนไว้หมดเลยอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
จะวางงานให้หมด สามเดือนกว่าอยู่กันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอด วินาทีสุดท้ายนั้นเป็น
สุดท้ายนั้นก็คือว่าทางคุณหมอเนี่ย

พ่อเดี๋ยวลูกจะไปหานะ รอลูกก่อน แค่นี้ พ่อ ไม่ต้องห่วงอะไรนะ ขอให้คุยกับคุณแม่ด้วยผมด้วยผมก็คอกับคุณพ่อปกติท่านนอนอยู่แล้วอยู่ๆก็ แบบมีแรงฮึดขึ้นมาก็จะดูลูกอีกครั้งหนึ่ง บอกแค่นี้ พ่อ ว่าไงค่ะ

นะลูกสู้นะอะไรประมาณนี้
พอพอน้องสาววางสายแป๊บหนึ่ง
อีกห้านาทีโทรมาบอกว่าพ่อเสียแล้ว

มีอะไรอยากจะแชร์มุมมองในฐานะที่ตัวเองเป็นทั้งลูก

ในวันที่ลูกเราอาจจะก้าวผิดพลาดไปบ้าง

ไม่ต้องห่วงครับว่าปัญหาทุกอย่าง

ผมว่าความพยายามความสำเร็จตรงนั้นจะกลับมาครับ

สุดท้ายเนี่ยผ่านมาทั้งหมด

ในการดูแลเป็นเสาหลัก